เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้น

ใช้เวลาหกวันตำรวจก็จับผู้ต้องหาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

ขับรถไปจอดที่หน้าคลินิกแห่งหนึ่งนะฮะ
ข้างหลังมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกแทงมา
แต่ว่าคนที่ขับรถมาเนี่ยที่เป็นแม่ของผู้ต้องหา

บอกว่าถูกรถชนมา
ค่ะที่คลินิกเขาออกมาดู
เขาบอกว่าอ้าวไม่ได้ถูกรถชนนี่ใช่
ถูกแทงมาจนนอนจมกองเลือดอยู่

คือเขามาชี้แจงตอนหลังเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะ
ก็เห็นที่คลินิกบอกว่าประสานรถกู้ภัยรถพยาบาลมาแล้ว
เพราะต้องรับไปส่งต่อโรงพยาบาล
แต่ก็ปล่อยทิ้งไว้อยู่หลังรถกระบะแบบนี้

ซึ่งพ่อผู้ตายบอกว่าถ้าขับรถ
ไปส่งลูกสาวเขาที่โรงพยาบาลตั้งแต่แรกเนี่ย

เพราะแม่ของผู้ต้องหาก็น่าจะรู้ว่า
ลูกชายของตัวเองเนี่ยแทงลูกสาวเขา

แม่ของผู้ต้องหาที่ขับรถกระบะไปที่หน้าคลินิกเนี่ย
เขาก็เดินคุยโทรศัพท์เดินไปเดินมาอยู่สักพักนึงเลยนะ
คือช่วงเวลาตรงเนี้ยถ้าเขารีบไปโรงพยาบาล

คือตัวแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ชี้แจงเอาไว้นะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบหกตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บริเวณริมถนนสวัยประชาราช
หน้าคลินิกแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่ พื้นที่สพคูคศจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ผู้ที่ถูกแทงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ
ชื่อว่านางสาวราพรรวมอยู่หรือว่าใหม่นะฮะอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ก็ถูกแทงเข้าที่ราวนมซ้ายนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาในวันนั้นที่ทราบก็คือในเสือหรือในป๊อกนะฮะ
ชื่อจริงคือนายทรงสิทธิ์โอสดอายุสามสิบสองปีเป็นสามีของผู้ตายนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีไป แล้วก็มีแม่ของผู้ต้องหาที่นำ น้องใหม่ นะฮะ
ก็คือผู้ตายเนี่ยเอาใส่หลังรถกระบะแล้วก็เอามาส่งทิ้งไว้ที่หน้าคลินิกนะครับ
คือเพื่อนของน้องใหม่เนี่ยบอกว่าน้องใหม่กับในเสือเนี่ย เขามีปัญหากันทะเลาะกัน

ใช่ค่ะคือน้องใหม่เนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังว่าถูกในเสือทำร้ายร่างกายบ่อยมากนะคะ
แล้วก็หนักทั้งนั้นเลยอะใช้ไฟแชคจี้จับขังเอาไว้บ้างกล้อนผมด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ
คือช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยลักษณะเหมือนซาดิต
ใช่จนน้องใหม่เขาบอกทนไม่ไหวก็หนีไปอยู่กับเพื่อน
อยู่ได้ไม่กี่วัน ยายของเพื่อนบอกว่าในเสือนี่แหละมาหาที่บ้าน
เย็นวันเกิดเหตุมาหาที่บ้านแล้วก็เห็นเดินเข้าไปในห้องนอน
ยายก็เดินเข้าไปดูอ้าวแทงเข้าไปแล้ว แทงเข้าไปแล้วในเสือก็หนีไป
แล้วทางที่บ้านนะแล้วแม่ของในเสือก็ขับรถเหมือนกับขับรถตามลูกชายมา
คงรู้ว่าลูกต้องมาก่อเรื่องอะไรแน่ก็เจอพอดีก็ช่วยกันพาขึ้นรถกระบะ
ก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นหลังจากหนีไปครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่สิบหกตุลาคมนะฮะวันนี้ครับตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัว
นายทรงสิทธิ์โอสดหรือว่าในเสืออีกชื่อหนึ่งคือในป๊อกได้แล้วนะครับ
โดยตำรวจจับได้นะครับหลังจากสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปกบดาน
อยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่สพคูคศ
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะฮะก็มีของกลางก็คือรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอ
ที่ผู้ต้องหาใช้ในการขี่หลบหนีไปด้วยวันนั้นเขาก็ขี่จักรยานยนต์ตามหลังรถกระบะมานะอ่า
พอรู้ว่าตายเขาก็ขี่หนีหายไปเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยที่สภ.คูคตนะครับพอครอบครัวของน้องใหม่นะ
เขาทราบข่าวว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยเขาก็มากันที่สพคูคศเลยนะ
ทั้งพ่อแม่นะหรือว่าน้องสาวของผู้ตายนะครับอย่างน้องสาวนี่บอกว่าความจริงวันนี้
ตามกำหนดแล้วก็คือจะเอาอัฐิของพี่สาวซึ่งชาพนักกิจไปเรียบร้อยแล้ว
จะนำไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาคร แต่พอรู้ข่าวว่าตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้ว
ก็เลยเปลี่ยนมากันที่สพคูคศแทน เพราะอยากให้ผู้ต้องหา ขอโทษขอขมาต่อหน้าอัฐิพี่สาว
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นยังไม่มีญาติของผู้ต้องหาคนไหนเลยที่เข้ามาขอโทษที่งานศพของพี่สาว
จริงก็โล่งใจอะค่ะที่จับได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้พี่เราได้รับความเป็นธรรม

จนถึงวันที่เขาตายเขาก็ทรมาน
อย่างน้อยเราอยากให้เขาขอคำมาพี่เราบ้าง

คืออันนี้หนูก็ไม่รู้ยังไงเนาะ

หนูยังไม่ได้รับคำขอโทษจากฝ่ายนั้นเลยอะค่ะ
อย่างน้อยในฐานะที่เราเป็นญาติ

หนูอยากจะถามเขาเขาคำเดียวเท่านั้นแหละ
ว่าพี่สาวหนูอะเลวมากผิดมากเลยเหรอ

คือคนเราหนูมองว่าเราสูงกว่าสัตว์เนอะ

ในเมื่อไม่รักกันเลิกกันก็จบกันด้วยดี
คือจริงถามว่าทำไมต้องฆ่าต้องอะไรกันต้องทรมานกันขนาดนี้เพื่ออะไร
มันไม่ใช่เฉพาะตัวของผู้ชายคนเดียว
ทางครอบครัวเขาก็ไร้น้ำใจกับเรา
แม่ผู้ตายเนี่ยแม่ผู้ชายเนี่ยไม่เคยที่แม้กระทั่งโทรมา
สมมุติเขาบอกเขากลัวใช่ไหมพอมาขอโทษเราสักคำยังไม่มีเลยค่ะ
สำหรับตัวหนูหนูอโหสิให้นะเพราะหนูอยากให้พี่สาวหนูไปสบาย
แต่ถ้าถามว่าจะให้มาคุยมาอะไรดีด้วยมันก็คงทำใจลำบาก
ทางด้านของพลตำรวจรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
พันธุ์ตำรวจเอกสมิทธิสารอดผู้กำกับการตำรวจสภคูคตก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจ
กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาพบตำรวจ
คืออยากจะดูหน้าผู้ต้องหาค่ะเนี่ยพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากจะพูดกับผู้ต้องหาเองด้วยซ้ำ
คือพ่อบอกว่าเบื้องต้นก็คือดีใจนะที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ชื่นชมตำรวจนะ
แต่พ่อเนี่ยอยากเห็นหน้าอยากดูหน้าแล้วก็อยากจะคุยไงอยากจะถามว่ามาทำลูกสาวพ่อแบบนี้ได้ยังไง
แต่ทางตำรวจก็อธิบายถึงแนวทางในการดำเนินคดีนะคะก็ชี้แจงให้ญาติของทางผู้เสียชีวิตได้เข้าใจ
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบเอกปรีชารวมอยู่นะคะ
คุณพ่อก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อบอกว่าก็พึงพอใจในระดับหนึ่งหลังจากได้คุยกับตำรวจ
อยากจะให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุด
เพราะที่ผ่านมาเคยก่อคดีอาญาเอาไว้ก็หลายคดีครับ
แล้วคุณพ่อบอกว่าติดใจแม่ของผู้ต้องหาแม่ของในเสือ
ในวันเกิดเหตุไม่ยอมพาลูกสาวของพ่อไปโรงพยาบาล
แต่กลับพาไปคลินิกแล้วก็โกหกที่คลินิกด้วย
บอกว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนแล้วก็ปล่อยเวลาล่วงเลยไม่ยอมพาไปโรงพยาบาล
ประเด็นนี้คุณพ่อพูดทุกครั้งที่เจอสื่อนะคะ ว่าติดใจแม่ของผู้ต้องหา ครับ
แล้วคุณพ่อบอกว่าช่วงที่จัดงานศพของลูกสาวนะคะ
มีคนนำซองสีขาวใส่เงินมาร่วมทำบุญ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณพ่อบอกว่าในซองเนี่ยมีจดหมายแนบมานะ
ไม่รู้ของใครแต่เขียนรายละเอียดแจ้งเบาะแสที่กบดานของในเสือผู้ต้องหา
คุณพ่อบอกว่าแล้วเป็นจุดเดียวกับที่ตำรวจจับในเสือผู้ต้องหาได้ด้วย
คุณพ่อบอกว่าแต่ตอนนั้นยุ่งเรื่องงานศพแล้วก็ไม่รู้ไงว่าใครเขียนจดหมายมา
ไม่รู้ว่าเออจริงเท็จยังไงพ่อก็เลยไม่ได้สนใจ
แต่สุดท้ายพอตำรวจไปจับในเสือได้ก็จุดเดียวกับที่คนแจ้งเบาะแสมาในซองขาวเงินทำบุญนะคะ ท่านก็คือเรียกเราไปคุยอะแล้วก็หาแนวทาง หาในการนำ ดำเนินคดีเขาอะนะ
เปิดใจคุยว่าเออนะเราต้องเป็นอย่างนี้
เพราะว่าท่านผู้การท่านผู้การบอกเราว่า
ทุกอย่างมันจะต้องเป็นตามแม่บทกฎหมาย
สิ่งที่ผมซีเรียสเนี่ยคืออยากให้ดำเนินชีวิต
ดำเนินคดีให้ถึงขั้นสูงสุดเช่นประหาร
เพราะว่าผมมาแบ่งว่าชีวิตลูกผม
ชีวิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์กับชีวิตคนเลวเข้าคุกออกตาราง

มันแลกกันไม่ได้เลยกับที่ผมสูญเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการประหารชีวิตเสือเนี่ย
ในสายตาผมและพี่น้องอีกหลายคน

แม่ของเขาเนี่ยผมอยากให้ดำเนินคดี

ปรึกษากับทางท่านผู้การและท่านภูมิกับ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านต้องดูอีกทีหนึ่ง

มันต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะมีอะไรไหม
ตัวเราเองยังติดใจเขาอยู่ไหมครับ

การที่โดนแทงเนี่ย คนโดนแทงเนี่ยและแผลอย่างนั้นน่ะ
เขาไปให้ปากไปบอกกับทางคลินิก

ไม่ขับรถไปที่โรงพยาบาล

ทั้งที่ลูกผมเนี่ยเหมือนขี้ฆ่าคุณเลยอะ

สื่อมวลชนได้เห็นกระดูกยัง อ่า

คุณทรงสิทธิ์หรือป๊อกหรือเสือเนี่ยนะ

ก็วันนี้ต้องมีขั้นตอน
ที่จะต้องดำเนินการกับคุณทรงสิทธิ์อยู่ระดับหนึ่ง
แต่เมื่อกี้นี้ระหว่างที่เราทำงานเนี่ย
ด้วยความเสียใจ

นะครับก็ได้มาขอกับ ทางเจ้าที่ตำรวจเรา
นะครับทางพนักงานสอบสวนเราว่า

แต่ว่าผู้หาก็ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนของเราอยู่
ซึ่งก็ต้อง ขออธิบายให้ฟังด้วยว่า

เนื่องจากท่านก็เดินมาเดินทางมากับญาติหลายคน
แต่ท่านก็พยายามจะยืนยัน
ว่าอยากจะสอบถามถึงสาเหตุ
นะครับก็เดี๋ยวค่อยค่อยพ้นจากขั้นตอนนี้ไปก่อน นะครับให้พ้นจากขั้นตอน
เพราะว่าเรามีเวลาน้อยจริงนะครับ

แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องเข้าสู่ในช่วงการฝากขัง
แต่จากรูปการได้ที่เรียกมาสอบปากคำ

ในคดีอีกพอสมควร นะครับ
พรุ่งนี้จะเข้าสู่วันที่เจ็ดนะครับบังเอิญ ตอนนี้ก็ต้องเร่งรัดไปทำในเรื่องของผู้ถูกจับก่อนนะครับ
เพราะว่าต้องไปขออำนาจศาลในการฝากขัง
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากตำรวจก็คือหนึ่งกรณีของในเสือเนี่ย
ยังให้ทางญาติของผู้ตายพบ หรือว่าเจอหรือว่าถามอะไรกันไม่ได้
เพราะอยู่ในระหว่างการสอบสวนขยายผลมันต้องมีการสอบสวนต่อ
แต่เบื้องต้นในเสือรับสารภาพ รายละเอียดต่างของรูปคดีในวันนั้นก่อเหตุแบบไหนยังไง
หรือแม้กระทั่งตอนที่ แม่ตามมาแล้วพาขึ้นรถกระบะไปที่หน้าคลินิกตรงนี้
ก็คงต้องให้เวลาตำรวจในการขยายผลเพิ่ม
ก็เรื่องที่สองที่ญาติเขาติดใจก็คือเรื่องของแม่ของผู้ต้องหา
เรื่องทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาลประวิงเวลาเนี่ย
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าเอาไว้ก่อน เอาคดีหลักคือตัวผู้ต้องหาก่อน เดี๋ยวค่อยขยายผลเพิ่มนะ ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยความจริงตำรวจนำนายทรงสิทธิ์ขึ้นรถยนต์ด้วยนะ
เอาจักรยานยนต์ของกลางไปด้วยจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
บ้านของเพื่อนของน้องใหม่
แต่ปรากฏว่าก็ยกเลิกการทำแผนไปเพราะว่าทราบข่าวว่าญาติผู้ตายเขาก็มารอกันเยอะนะ
ทีนี้ในส่วนของแม่ของในเสือนะฮะ
เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้เปิดเผยกับสื่อเอาไว้
แม่ของในเสือนายทรงสิทธิ์โอสถเนี่ยชื่อว่านางลำเภยมูลอุ่น
เคยชี้แจงอย่างนี้ครับอย่างที่ทางพ่อของน้องใหม่ติดใจเนี่ย
ว่าทำไมประวิงเวลาทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
นางลำเภยมูลอุ่นแม่ของนายเสือบอกว่า ตอนที่ขับรถกระบะไปถึงหน้าคลินิกเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นคนแจ้งพยาบาลที่คลินิกนะว่าน้องใหม่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยแจ้งกับพยาบาลว่าอะไรบ้าง
ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนของน้องใหม่นั่งรถไปด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ
ก็คือที่น้องใหม่ไปอยู่บ้านด้วยนะเนี่ยนางลำเภยเขาบอกเขาไม่รู้ว่าไปแจ้งอะไรกันบ้าง
เพราะฉะนั้นมากล่าวหาว่าตัวเองหลบหนีหรือว่าทิ้งศพไว้หน้าคลินิกเนี่ยไม่ได้
ไม่ใช่ความจริงเพราะตอนไปถึงคลินิกน้องใหม่ยังมีลมหายใจ
บอกให้เจ้าหน้าที่คลินิกช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรถพยาบาลจะมาถึงภายในสิบห้านาที
ตนก็ตั้งใจว่าจะรอรถพยาบาลมารับเพราะหากขับไปส่งเองคาดว่ามันจะนานกว่ารถพยาบาล อืม
ไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ยอมไปส่งโรงพยาบาล
เมื่อรถกู้ภัยมาถึงก็ยังยืนรออยู่ที่คลินิกนะไม่ได้หลบหนีไปไหนเลย
กระทั่งอาสากู้ภัยจับชีพจรของน้องใหม่แล้วบอกว่าไม่มีชีพจรแล้ว
แต่ตอนนั้นตนก็ยังคิดว่าน้องใหม่ ยังไม่เสียชีวิตเพราะเห็นว่าบาดแผลก็มีแค่เล็กน้อย
ส่วนเรื่องของเสื้อผู้ตายถูกถกขึ้นมาถึงราวหน้าอก
ไม่ได้สังเกตว่าถกขึ้นมาตั้งแต่อยู่บ้านเกิดเหตุหรือว่ายื้อแย่งทะเลาะวิวาสอะไรกัน
ถกขึ้นมาอะไรยังไงทำไมตนไม่เห็นแผลอะไรพวกนี้อันนี้ตนไม่รู้นะครับ
เรื่องที่ลูกชายถูกกล่าวหาว่าชอบทำร้ายร่างกายแฟนสาว ว่าเป็นคนซาดิตโรคจิตวิปริต
อันนี้ยืนยันว่าอย่างมากก็แค่ทะเลาะกันอย่างเช่นเรื่องจับแฟนกล้อนผมก็ไม่จริง
มีแค่จับตัดผมสั้นบอกว่ามีแค่ลูกชายจับแฟนเนี่ยตัดผมสั้นเพราะชอบแอบหนีเที่ยว
อันนี้คือทางอันนี้เขากล่าวอ้างนะผู้ตายไม่มีสิทธิชี้แจงแล้ว
แต่ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยคดีเยอะคดียาเสพติดคดีฆ่าคนตาย
คดีที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยรถจักรยานยนต์แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่อง ความไม่ปลอดภัยเนี่ย
ทางแม่ของผู้ต้องหาแม่ของนายเสือบอกว่าฝ่ายครอบครัวของเขาเนี่ย
เป็นฝ่ายที่น่าจะไม่ปลอดภัยมากกว่าเพราะถูกอีกฝ่ายขับรถตามมาถึงบ้าน
แล้วก็ตะโกนว่าระวังตัวให้ดี กูเอามึงแน่ นี่นะ แต่ทางจ่าสิบเอกปรีชา
พ่อของน้องใหม่บอกว่าที่บอกว่าขับรถตามไปถึงบ้านเนี่ย
ขับรถไล่ตามเนี่ยไม่ใช่เขาแค่ขับไปดูสถานที่เกิดเหตุ
แล้ว เพื่อนบ้านก็บอกว่าบ้านหลังไหนหลังไหนเป็นบ้านของในเสือ
พอเจอนางลำเภยก็แค่พูดว่า ให้พาลูกมามอบตัวซะนะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีความข่มขู่จนต้องเกิดความรู้สึกกลัวอะไร
ค่ะ ก็อย่างที่ตำรวจบอกอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการขยายผล
ว่าข้อมูลที่แม่ของในเสือให้มาเนี่ยเท็จจริงยังไง
เรื่องของบาดแผลที่ถามว่าเห็นหรือไม่เห็นแผลใหญ่หรือไม่ใหญ่
บาดแผลที่น้องใหม่ถูกแทงก็คือที่ราวนมซ้ายใต้ราวนมซ้ายนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายระหว่างในเสือที่ทำร้ายน้องใหม่เนี่ยอันนี้
เป็นข้อมูลที่ออกมาจากปากของเพื่อนสนิทของน้องใหม่
น้องใหม่ไปอยู่ด้วยที่บ้านแล้วก็ยืนยันว่าน้องใหม่เป็นคนให้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้
ว่าวันนี้จับได้แล้วนะคะที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน